บอกว่าทั่วประเทศก็คึกคักเหมือนกัน
บรรยากาศคึกคักเลยครับเหนือใต้ออกตกนะฮะ

ย้ำเวลาอีกครั้งนะบรรยากาศเราจะเห็นความคึกคัก
ซึ่ง ก็น่าดีใจที่ทุกคนตื่นตัวไปใช้สิทธิ์นะฮะ ค่ะ

บริเวณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ

พี่น้องประชาชนจำนวนมากมารอใช้สิทธิ์กัน
ตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงเช้าน้องชมพู่

โดยเขตหนึ่งเนี่ยมีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้า
มากกว่า สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คน
ในขณะที่จังหวัดเชียงใหม่
มีผู้ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะครับ
ในเขตนอกเขตเนี่ยรวมแล้วเนี่ยหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คน
อันนี้สำหรับนอกเขตและบวกในเขตอีกสองร้อยหกคนนะฮะ
ก็ตัวเลขไม่น้อยเลยนะ

ใช่ค่ะขยับลงมาดูที่ภาคใต้กันบ้างค่ะ
เดี๋ยวชมพู่พาลงไปดูบรรยากาศที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ก็เป็นเขตเลือกตั้งที่หนึ่งของเมืองนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกัน
ตรงนี้คือหอประชุมโดมของโรงเรียนกรยานีศรีธรรมราชนะคะ

ประชาชนก็พกบัตรประชาชนเข้าไปตรวจสอบรายชื่อ

ก่อนจะมีการเข้าคูหาไปกาบัตรเลือกตั้ง
แล้วก็หย่อนลงคะแนนเลือกตั้งนะคะ
โดยในพื้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมีผู้ที่ใช้สิทธิ์
ในส่วนของการขอสิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า

มีคนลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไว้เนี่ย
จำนวนทั้งหมดเนี่ยเฉพาะในเขตก่อน ครับ

ส่วนนอกเขตนอกเขตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสี่ คน
ส่วนในเขตของนครศรีธรรมราชเองก็มีจำนวนทั้งสิ้น

นี่บรรยากาศกกตเองก็ทำงานตั้งแต่ช่วงเช้าคอยอำนวยความสะดวก
แล้วก็จับตาดูแลความเรียบร้อยของการเลือกตั้งนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดตราดค่ะ
จากนครศรีธรรมราชขยับมาดูที่ตราด
นี่คือบรรยากาศที่จังหวัดตราดนะคะก็คึกคักไม่แพ้กัน
เห็นบอกว่าที่จังหวัดตราดเองเนี่ยจากการตรวจสอบดูแล้ว
มีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า
แบ่งออกเป็นการเลือกตั้งนอกเขต
จำนวน สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ คนนะคะ
แล้วก็ในเขตอีกแปดสิบเจ็ดคนค่ะ
ซึ่งก็ตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ก่อนเปิดหีบเลือกตั้ง
ก่อนแปดโมงเช้าก็มีประชาชนทยอยเดินทางมารอเลือกตั้งกันตั้งแต่เช้า
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนอกจากการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้แล้ว
อย่าลืมที่จะเช็คเรื่องของกฎเกณฑ์กฎหมายการเลือกตั้ง
ว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้อะไรเป็นข้อห้ามต่างๆด้วย
ถูกต้องครับไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะผิดกฎนะฮะ
แล้วก็อาจจะต้องถูกดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะฮะ
เลขาธิการกรกตบอกว่าภาพรวมจนถึงตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบเจ็ด นาทีเนี่ยฮะ
ก็มีการแก้ไขปัญหากันไปเรื่องของการฉีกบัตรยังไม่พบนะครับ
จนถึงตอนนี้นะฮะย้ำอีกครั้งใครที่ยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์
สำหรับคนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าคุณมีเวลาจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ถ้าเกิดว่าจะออกไปพกแมสไปด้วยพกร่มไปด้วย
เพราะว่าอาจจะเจอทั้งแดดบางพื้นที่เจอฝน
รวมถึงพัดลมเครื่องเล็กเพราะหลายพื้นที่อากาศร้อนมากนะฮะ
นอกจากนี้ครับสิ่งที่ต้องย้ำต้องเตือนกันฮะ
ขายเหล้าขายแอลกอฮอลยังขายไม่ได้นะ

กว่าจะหลังหกโมงเย็นวันนี้ฝ่าฝืนมีโทษนะฮะ